เหตุการณ์นี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
เปิดเรื่องด้วยการตากผ้าขยันสุดไปเลยครับพี่
สามีดีเด่นช่วยเมียตากผ้า
ช่วยตากผ้าในวันฝนตกเนี่ยนะแล้วแบบนี้ผ้ามันจะแห้งชาติไหนเนี่ยฮะ เออ

ไม่รู้จะพูดยังไงดี
ไอขนาดเนี้ยไม่สบายหรือเปล่า

รู้สึกปวดหัวก็ไม่สบายตัวนิดหน่อยอะแม่
แต่ไม่เป็นไรมากหรอกพ่อแข็งแรงอยู่
ร้อนยังกับไฟสุมแน่

เป็นโควิด
โควิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะครับ
โอ้ยไม่ได้เป็นพ่อไม่ได้ไปที่เสี่ยงๆนานแล้ว
อ๋อเขาไม่ได้เป็นเพราะเขาบอกไม่ได้ไปที่เสี่ยงนานแล้ว

ที่ผ่านมา ไปมาใช่ไหมไอ้แก่ โอ้ยพลาดพลาดเต็ม

เป็นอะไรล่ะพี่ซุดถึงกับซุด

คุณภรรยาครับลากพี่เขาเข้าบ้านก่อนดีกว่าครับตอนนี้

พ่อ เป็นขนาดนี้เนี่ยไปหาหมอไหม
สั่นเป็นเจ้าข้าวขนาดนี้เนี่ยกินยาไม่น่าหายนะครับ
แต่นี่พ่อก็เป็นมาสองวันแล้วนะ
กินแต่ยาพารา นี่กินแทนข้าวเลยมั้งเนี่ย
นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วล่ะครับ
กินเยอะขนาดนี้เนี่ย ตายได้นะพ่อ

ไม่ต้องห่วงฉัน พี่เสกเข้าสิงเฉย
จะตายอยู่แล้วยังมีอารมณ์ร้องเพลงอีก
ไม่ลง โอ้โอ้โอ้โอ้ ไหวไหมพ่อ ดูอาการพี่แล้วเนี่ย
บอกเลยว่าทรงอย่างแบดแต่ระวังจะแซดไม่รู้ตัวนะครับ
นี่ไม่น่าจะใช่ไข้หวัดใหญ่ธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะพี่
น่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ถึงใหญ่มากซะด้วย
ด้วยรักและห่วงใยเหล่าวัยเก่า
เราไปหาหมอแหลปกันดีกว่าครับ

พอพูดถึงเรื่องไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับ

เพราะช่วงนี้อยู่ในช่วงหน้าฝนด้วย

มักจะมีการระบาดในช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ
และยิ่งถ้าใครมีไข้ ไอปวดเมื่อยตามตัว

เราอาจจะตกเป็นเหยื่อของโรคไข้หวัดใหญ่เขาแล้ว

ก็จะหายเองได้ภายใน สามถึงห้า วัน

มีโอกาสที่จะเสี่ยงเกิดโรคแทรกซ้อน
จากปอดอักเสบสูงมาก
และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบ
มากกว่าคนทั่วไปถึงสิบเท่าเลยนะครับ

สำหรับสาเหตุหลักๆที่ทำให้วัยเก๋า
ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ง่ายๆก็คือ หนึ่ง.
ภาวะภูมิคุ้มกันเสื่อมถอยครับ
เพราะวัยเก่าเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายกว่าคนทั่วไป
เพราะการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลงตามสภาพนั่นเองครับ
โรคประจำตัวที่รักษาไม่หายขาด
เช่นโรคไตเบาหวานมะเร็ง

ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะพบอาการแทรกซ้อน
บางรายก็มีอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ สาม
ภาวะเปราะบางและความอ่อนแอในผู้สูงอายุ
ซึ่งเราพบว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุ
จะสูญเสียความสามารถในการช่วยเหลือตัวเอง

และจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาคนอื่น
รวมทั้งนะครับหนึ่งในสามของผู้ที่สูงอายุที่นอนโรงพยาบาลยังไม่สามารถกลับมาทำกิจกรรมอะไรได้ตามปกติภายในหนึ่งปี แต่แต่แต่แต่แต่อย่าเพิ่งวิตกกังวลนะครับเพราะโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยสามารถที่จะป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนเป็นประจำทุกปีและในปัจจุบันนี้นะครับมีการพัฒนาวัคซีนไข้หวัด
ใหญ่สำหรับวัยเก่าแล้วด้วย ซึ่งสามารถป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้ดีขึ้น เห็นไหมครับว่าอาการของไข้หวัดใหญ่เนี่ยเหมือนอาการไข้ปกติเลย เพราะฉะนั้นนะครับวัยเก๋าถ้ามีอาการดังกล่าวมาแล้วเนี่ยอย่านิ่งนอนใจนะครับ รีบไปหาหมอจะได้รู้ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าครับ เพราะภายใต้สุขภาพของคุณ อาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่ครับ อะดูแลผู้สูงอายุที่บ้านพวกเราด้วยนะคะ